สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤตเกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับชีวิตของเราไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ หลายคนทั้งเหนื่อยและท้อ บางครั้งก็ก้าวต่อไปไม่ไหว
แต่หากยอมแพ้ตอนนี้คนข้างหลังจะอยู่ยังไงเหมือนเสาหลักที่มาร่วมรายการของเราในวันนี้ครับที่มีครอบครัวเป็นแรงผลักดันให้ลุกขึ้นสู้
เราไปชมเรื่องราวนี้พร้อมกันครับ
ตอนนั้นผมคิดได้แล้วครับว่าต้องช่วยเหลือครอบครัวแล้วผมก็เลยไปรับจ้างก่อสร้างครับ
รู้สึกว่าเราเกิดมาจนแล้วเขาจะลำบากเหมือนเรา
ถ้าพูดแล้วมันน้อยใจไง มันไม่มีข้าวหุง น้อยใจที่สุด
ป้าชื่อธนพรสุญราช

ค่ะ สมาชิกในบ้านก็จะมีคุณพ่อซึ่งผู้ป่วยติดเตียงพิการตัดขาดหนึ่งข้าง
แล้วก็แม่ก็ไม่ค่อยแข็งแรงแล้วก็มีหลานหลานสี่คนคนโตชื่อพี่สองคนรองออกมาชื่อน้องเต้ยตอนนี้อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง
แล้วก็หลานชื่อน้องไตเติลแล้วก็น้องปายอายุสามขวบ
ยายก็สุขภาพไม่ค่อยดีก็สงสารลูกทำทุกอย่างที่จะช่วยแบ่งเบาภาระลูกๆหลังจากการทำขนมช่วยเราเสร็จแล้ว
แกก็จะไปของแกเอาแหไปอันนึง เห็นเขาไปหว่านแหเราก็ไปด้วย
เราก็หาอาชีพแบบไม่ต้องซื้อเขา เหตุผลที่คุณย่าต้องไปหาปลาเพราะว่าปลามันแพงครับ
ซึ่งเราไม่มีปัญญาที่จะไปซื้อเขากิน ซึ่งเราไม่อยากให้แกไป
เพราะว่าขาแกเดินไม่ค่อยแข็งแรงแม่ก็บอกว่าไม่เป็นไรแม่ไปได้
น้องสองเนี่ยเลี้ยงดูแกมาตั้งแต่อายุเก้าขวบซึ่งพ่อแม่เอามาทิ้งไว้
เขาเห็นวิถีชีวิตของเราแบบลำบากเขาก็จะซึมซับตรงนั้นมา
คือผมเห็นป้าเขาเครียดเขาท้อแล้วทางบ้านเขาก็ไม่ค่อยจะมีเงิน
ผมเห็นตอนนั้นนะครับคือผมรู้สึกร้องไห้เลยครับ
คืออยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยแบ่งเบาภาระป้ากับครอบครัวครับ

ทุกวันนี้เขาต้องไปรับจ้างทำงานก่อสร้าง
ตอนนั้นผมคิดได้แล้วครับว่าต้องช่วยเหลือครอบครัวแล้ว
ผมก็เลยไปรับจ้างก่อสร้างครับ

กลัวเขาตกมั่งกลัวแบบเขาหมุนโม่อะไรอย่างนี้

สังเกตว่าเห็นแขนเขาแดงเขาเป็นผื่นครับ

ตอนผมทำงานผมแบกปูนะครับ
แล้วทีเนี้ยน้ำหนักปูนมันเยอะมาก
แล้วผมแบกคนเดียว มันก็หนักผมก็เลยล้ม

คือปวดหมดเลยประมาณ สองสาม เดือนถึงมาทำงานได้ครับ

พอเรามองเห็นหลานเราทำแล้วรู้สึกว่า
คือมันเป็นวัยที่จะต้องเรียนหนังสือ

ยกปูนยกทรายยกหินเขาก็ทำทุกอย่าง
รู้สึกว่าเราไม่สามารถที่จะดูแลหลาน
ให้เหมือนกับลูกหลานคนอื่นได้
ก็รู้สึกน้อยใจเสียใจเหมือนกัน
บางทีผมก็อยู่โรงเรียนจันทร์อังคารพุธ

มีบางครั้งที่ผมก็ท้อกับงานแบบนี้

ซึ่งเราคิดว่าถ้าเขายังติดอยู่กับคำว่าก่อสร้าง

สถานะครอบครัวจะว่าแย่ไหม

เขาตะ นี่ที่สุด น้อยใจที่สุด ก็เข้า
กินเหลือท่านก็ตาก ตากเอาไว้ขาย

หลวงตาเอาไปคั่วแล้วมันจะหอม
ทำเข้าตัวเคยได้ยินไหมเราต้องโกหกให้แบบนั้น
แต่เราไม่ได้มาทำอย่างนั้นเราเอามาล้างน้ำ

เช้าแล้วก็แช่แล้วก็ต้มน้ำร้อนเดือด

อร่อย สอง

เป็นคน ไม่เคยออกบ้านไม่เคยไปเที่ยวกับคนนู้นคนนี้
อย่าไปถามเขานะว่าสนุนอะไรอะ

หลานมาขออนุญาตว่าป้าขอไปซื้อเข็มขัดหน่อย

ห่วงอะสิเขาไม่เคยไปด้วยไปหลงทางแล้วมั้ง
จนเก็บร้านแล้วล่ะเก็บร้านเรียบร้อยแล้ว

เราก็บอกว่าอุ๊ยไปเอาจากไหนมาลูก

คือเก็บหลายเดือนมากกว่าจะได้

ไหนบอกว่าจะไปซื้อเข็มขัดไงลูก
วันนั้นเป็นวันเกิดเมื่อปีที่แล้ว
การเซอร์ไพรส์ครั้งนี้มันเป็นรู้สึกว่าดีใจ

ไม่เคยคิดว่าวันเกิดเราเนี่ยจะสำคัญขนาดนั้น
เรารู้สึกว่าทั้งชีวิตแล้วเราไม่ต้องการอะไรล่ะ
เขาไม่เคยมีคนทำให้แบบนี้เลยครับ
ซึ่งมีมีหลานนี่แหละครับทำให้

ผมก็มีความสุขด้วยครับที่ป้าเขาดีใจ

ไหลแบบไม่รู้ตัว
รู้สึกดีใจครับที่เรา มีแบบคนอื่นครับ
รักเขาอะ อยาก
อยากมีปัญญาให้มากกว่านี้
ให้เขาได้เรียนสูงไม่ต้องมาลำบากเหมือนเรา
คือผมเห็นป้าเหนื่อยแล้วผมรู้สึกไม่สบายใจครับ

ผมพยายามที่จะแบ่งเบาภาระให้ถึงที่สุด
ก็พวกลูกหลานไงต้องสู้
เขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยเราก็ต้องสู้ต่อไป
เราจะไม่ยอมอดเราจะไม่ยอมให้หลานเราอด
มันต้องดูดูแย่เอ็ม
ไปได้ ดูดูได้รู้
ผมอยากโตไวครับที่จะเรียนจบ

คือ ต้องโตไวๆนะ ต้องขยัน
ต้องเรียนจบให้ได้

เราช่วยป้าไม่ได้ ครับ
ขอต้อนรับครอบครัวของป้าตู่จากจังหวัดพิจิตรนะครับป้าสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
รู้ว่าป้าเหนื่อยมากเลยอะดูจากหน้าก็รู้เลยอะครับ ป้าเป็นคนเรียนน้อยแล้วก็ไม่มีความรู้อะไร
แล้วก็ต้องมารับภาระดูแลครอบครัว ดูแลหลานให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะสามารถทำได้
ซึ่งตอนนี้ก็มีอาชีพ หลักเลยก็ทำขนมขาย ขนมหวานป้าไปขายที่ไหน

ตะเวนไปเหรอครับมีมอเตอร์ไซคันหนึ่ง
เตอร์ไซคันหนึ่งเราทำเราออกตั้งแต่เก้าโมงเช้า
จ้ะ จ้ะประมาณเที่ยงป้าก็หมดแล้ว
กลับจากขายขนมหวานป้าก็ต้องไปซื้อของเครื่องของปั่นน้ำปั่น
เอามาจัดในร้านแล้วก็ลูกชิ้น เพื่อที่จะเอาไว้ขายตอนบ่าย

ทีนี้เห็นบอกว่าลำบากจนขนาดว่าบางวันไม่มีเงินติดกระเป๋าเลยก็มีใช่ไหมครับ

เพื่อที่จะเอาไปเป็นทุนซื้อของหมุนในวันพรุ่งนี้ครับ

ไม่เคยเสียดายเลยครับ เงินทุกบาททุกสตางค์

หนูก็เก็บเล็กผสมน้อยไว้อย่างเงี้ยเหรอลูกเหรอ ใช่ครับ
ทำงานไปด้วยแล้วก็เงินค่าขนมที่ป้าให้ก็เก็บไว้ส่วนหนึ่งครับ
หนูไปทำอะไร ไปทำงานก่อสร้างครับ
ช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ยครับ
เขาก็จะมีคนมาจ้างเราบ้างเราก็ไปหาเองบ้างครับ
ไปทำตั้งแต่กี่ขวบลูก ตั้งแต่สิบเอ็ดขวบเลยครับ

แล้วหนูไปทำอะไรได้วันนั้นจำได้ป่ะวันแรกที่หนูไปเขาให้หนูทำอะไร
ไปกวาดลานถนนบ้างนะครับหยิบเครื่องไม้เครื่องมือให้กับช่างครับ
เขาให้ ร้อยห้าสิบ กับ สามร้อย ครับ
เฮ้ยได้ตั้งแต่สิบเอ็ดแล้วเหรอ แล้วเราทำนานไหม ครับ
ทั้งวันครับ ทำเหมือนคนโตเลยครับไม่พักไม่เล่น
แล้วในภาพชีวิตนะลูกที่เห็นว่าหนูไปแบกอันนั้นถึงแบกปูนแล้ว
อันนี้น่าจะโตแล้วใช่ป่ะ โตแล้วครับ
มันเกิดอะไรขึ้นวันนั้นน่ะ คือวันนั้นผมไปทำงานก่อสร้าง
เหมือนปกติทุกเสาร์อาทิตย์นะครับ เออ
ผมทำประมาณครึ่งวันแล้วผมแบกไปประมาณหลายลูกอะครับ
แล้วเหมือนจะหมดแรงครับมันก็เลยล้มทับแขนฝั่งนี้ครับ
ข้างขวา แล้วเป็นยังไงบ้าง ครับ
มันปวดงีบหมดเลยคือทำอะไรไม่ได้ครับ
ตู่เห็นได้ไงรู้ได้รู้ไหมครับป้าไม่รู้หรอก
เขาเป็นคนที่จะ ไม่พูดอะไรเลย ไม่บอก
ทำไมไม่บอกเขาแล้วลูกว่าเวลาเราเกิดอย่างนี้
ป้าผมผมเจ็บแขนนู่นนี่นั่นหนูก็ไม่พูดเหรอลูก
ไม่พูดเลยครับเพราะว่าผมไม่อยากให้ป้าเขามาเป็นห่วงเรื่องนี้ครับ
จริงแล้วเคยบอกให้สองเลิกก่อสร้างไหม
เคยบอกบอกว่า ถ้า ไม่ไหวไม่ต้องไปทำนะลูกงานมันหนัก
เคยไปทำกับเขาแล้วเขาทำเหมือนคนโตมาก เราเราซึ่งเราเห็นอะ เราไม่อยากให้ทำ
เราอยากให้หยุดเดี๋ยวนั้นเลย อยากให้กลับบ้านเลยซึ่งเขาเขาไม่ยอมแพ้ มันหนักขนาดนี้ทำไมสองถึงตัดสินใจว่ายอมเหนื่อย เพื่อป้ากับครอบครัวครับ แล้วที่
กลั้นน้ำตาไม่อยู่นะเมื่อกี้นี่นะที่ดูนะ อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่น่าประทับใจมากเลย ก็คือ สองไปซื้ออะไรนะลูกเข็มขัดเหรอ ครับผมก็โกหกป้าไปว่าผมจะไปซื้อเข็ม
ประมาณสามสี่ร้อยอะครับผมวางแผนกับเพื่อนว่า ผมจะไปซื้อเค้กกัน
แล้วกลับมาให้เต้ยเป็นคนปิดไฟกับเปิดเพลง
พอประมาณทุ่มนึงผมก็เซอร์ไพรส์ป้าจุดเทียน

ตอนตะวันจะตกดินแล้วอะ

พอเราบ่นไปบ่นมามันไฟมันดับ

ป้าเขาก็ดีใจน้ำตาไหลคือผม

ที่ทำให้ป้ายิ้มทั้งน้ำตาแบบนี้ครับ

มันมันอารมณ์ไหนไม่รู้แหละ

เกิดอะไรขึ้นกับเราอะไรอย่างนี้

เขาบอกว่าเขาอยากทำให้ป้า
เพราะว่าป้ารู้สึกว่าป้าเครียด

โถ โคตรอร่อยเลยอะ

ภูมิใจที่เขาเป็นเด็กดีค่ะ
กระตันยูรู้จักที่จะทดแทนบุญคุณ
รู้จักที่จะหาเงินช่วยเหลือเรา
ให้ชีวิตเราดีขึ้นค่ะ
สองวันนี้มีอะไรอยากจะบอกกับป้าที่แสนดี

ป้าอยากจะเที่ยวแต่ทำงานจนหนัก

หนูขอเวลาอีกสัก ห้าหกปี

ขอบใจมากนะลูกนะ ที่จะดูแลป้า
ป้าจะพยายามดูแลตัวเองเพื่อที่จะดูแลหนูต่อไปนะลูกนะ

เต้ยพี่สองเขาไปทำงานข้างนอกแล้วหนูทำอะไรบ้างลูก
ก็ดูน้องอยู่ในบ้านครับ แล้วก็คอยทิ้งฉี่ปูครับ
แล้วจริงแล้วหนูได้ไปทำงานนอกบ้านบ้างไหมลูก
ก็เคยไปกับพี่สองครั้งหนึ่งครับ แล้วพอวันต่อมาผมก็ไม่ไปครับ
พี่สองเขาไม่ให้ไปเขากลัวผมเหนื่อยครับ
แล้วไอ้หนูเวลาที่ป้าเขาเหนื่อยมาเคยให้กำลังใจป้าไหม?
เขาจะเป็นคำพูดว่าเดี๋ยวเขาโตขึ้นเขาจะหาเงินมาเลี้ยงดูป้า
หนูจะให้เงินป้าเป็นสองเท่าเลย
สิบเท่าอะไรอย่างเงี้ยสองเท่าสิบเท่าอะไรตามภาษาเขาจะพูดอะ

ครับป้าครับหนูจะโตขึ้นมาดูป้าให้ได้นะครับ ครับ

ยายแล้วทำไมยังต้องไปทอดแหหาปลาอยู่ล่ะครับ

เห็นเขามาขายปลาก็โอ้โหโลละร้อย

ตัวนิดเดียวเราไปหาดีกว่า
เดี๋ยวแม่ไปหามาให้เขาก็แอบหนีไป

หลังมาจะบอกว่าแม่ไปได้นะเพราะว่าห้ามแม่ไม่อยู่แล้ว
อาจจะไปไปไม่ว่าแต่ต้องบอกคนให้รู้

น้ำ ตื้นแม่ค่อยไปนะลึกแม่อย่าลง
ครับ เพราะว่าเราไม่ได้ไปด้วยเราเราไปขายขนมอยู่
แต่ผมเห็นอยู่อีกภาพหนึ่งในเรื่องราวครับ
ที่บอกว่ามันถึงก็ขนาดว่าต้องไปเอาข้าวตากจากวัดน่ะ

วันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวเรา
ก็คือยังไงเราไม่ค่อยสบายมาหลายวันก็เลย

เราก็เลยเห็นเห็นพระตากทุกวันทุกวันที่วัด
เราก็เลยขอซื้อไปเอามาแล้วนะต้องเอามาล้างน้ำ
น้ำร้อนเดือดก็ต้มต้มให้มันบานแล้วก็กิน
ไม่มีอะไรใส่ก็ใส่เกลืออย่างเดียว เราก็ต้องกิน
คุณตาจ๋าตาป่วย เป็นอะไร

ก่อนที่จะตัดขาเนี่ยก็ชาขามาก่อนแล้วก็ปวด
ก็ไปโรงพยาบาลหมอบอกว่าต้องตัดขานะ
ถ้าไม่ตัดพ่อก็จะเสียชีวิตในคืนนั้นแหละ

ก็ต้องฉีดอินซูลินเข้าที่สดือ

เช้าเย็นเช้าเย็น

ตอนนี้ทางหมอเขาไม่ให้ไปแล้ว
เขาเอายามาให้ที่บ้านโดยที่หมอเขาก็มาหาที่บ้าน

วิกฤตที่มันเกิดกับบ้านของเราเนี่ยในช่วงนี้เลยคืออะไร รายรายได้ไม่ไม่ไม่ค่อยมี
ก็ถ้าว่ามีเงินสักก้อนนึงจะมาลงทุน ทำขนมขายเพิ่มขึ้นอีก เพื่อที่จะมีรายได้เพิ่มขึ้น
เพียงพอกับรายจ่ายในแต่ละวัน

คุณผู้ชมครับได้ชมเรื่องราวของป้าตู่
คงไม่ต้องถามนะฮะว่าป้าเหนื่อยมากแค่ไหน
แต่ถึงแม้ว่าเหนื่อยแทบขาดใจ
ป้าก็ขอสู้สุดตัวและหัวใจเพื่อครอบครัว

แล้วก็มาเชียร์กันว่าป้าตู่จากจังหวัดพิจิตร
จะสามารถพิชิตโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
คว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้
หรือไม่สักครู่เดียวในเกมต่อชีวิตครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ
และวินาทีที่สำคัญของครอบครัวป้าตู่จากจังหวัดพิจิตรนะครับ
มากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ข้อนะครับแค่คนละข้อเท่านั้นวางเรื่องให้ดีนะครับ
วางให้ถูกกับตัวสมาชิกในบ้าน

คำถามเนี่ยออกแบบมาเพื่อครอบครัวของเราโดยเฉพาะ
เพราะฉะนั้นคนทางบ้านก็นั่งลุ้นและเป็นกำลังใจกันนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญป้าตู่มาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

ดีสูดลมหายใจเข้าครับป้า
สูดเข้าสูดเข้าลึกเข้าไปอีกเข้าไปเข้าไปไม่ต้องปล่อยออก
ผมล้อเล่นนะจะได้คลายเครียดนะครับ
ป้าครับคำถามมีด้วยกันห้าเรื่อง
ในห้าเรื่องนี้ถ้าป้ามั่นใจเรื่องไหนป้าตอบเรื่องนั้น
และเก็บเรื่องที่เหลือไว้ให้กับสมาชิกในครอบครัวนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
คำถามทั้งหมดห้าเรื่องมีดังนี้
เรื่องที่หนึ่งขนมหวาน
เรื่องที่สองจังหวัดพิจิตร
เรื่องที่สามคอเนอร์แม็กเกรเกอร์
เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าสมาชิกในครอบครัว

เรื่องจังหวัดพิจิตรครับ

ทัพเคราะห์เราเนี่ยถือว่าเป็นอำเภอที่มีพื้นที่เป็นอันดับต้นของจังหวัดพิจิตรเลยป้าพอที่จะรู้ใช่ไหมครับ

ใหญ่เป็นระดับต้นเหมือนกันนะครับ
ซึ่งอำเภอที่ใหญ่ที่สุดนั่นก็คืออำเภอเมืองพิจิตรนั่นเองนะครับที่ว่าใหญ่ที่สุดนะครับ
แต่คำถามของเราถามถึงอำเภอที่มีขนาดเล็กสมาธิดีนะครับ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
อำเภอในจังหวัดพิจิตรที่มีพื้นที่เล็กที่สุดคืออำเภอใด ตัวเลือกที่หนึ่ง
อำเภอสากเหล็ก ตัวเลือกที่สองอำเภอวชิระบารมี
ตัวเลือกที่สามอำเภอสามงามตัวเลือกที่สี่อำเภอดงเจริญ
ก่อนมารายการก็ศึกษาเกี่ยวกับตัวในจังหวัดพิจิตรว่าในจังหวัดพิจิตรเอ่อ
มีกี่อำเภอมีกี่ตำบลมีอะไรบ้างพื้นที่ไหนมีพื้นที่เล็กที่สุดและใหญ่ที่สุด
ซึ่งตรงกับที่เขาถามพอดีเลยเลยคิดว่าตอบถูกแน่นอนชัวร์ค่ะ
ขอตอบข้อที่หนึ่งอำเภอสากเหล็กค่ะ ตัวเลือกที่หนึ่งอำเภอสากเหล็กครับ
มั่นใจไหมครับ อุ้ยหนักแน่นมาก มั่นใจค่ะ
เพราะว่าหางเสียงแล้วแบบว่ามั่นใจค่ะ ดูข้อมูลมาพอดีเลยค่ะ
อ้าวอ้าวนี่ไงเขาดูข้อมูลมาพอดีเลยคุณผู้ชม
ผมบอกแล้วนะฮะว่าเขาไม่ได้มากันเล่นนะคนทางบ้านเดี๋ยวนี้
ขอให้โชคดีนะป้านะเดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมกันหลังจากที่ตอบครบสี่ข้อ
ป้าตู่ยังไม่หมดหน้าที่ครับจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ให้พี่สองค่ะ ค่ะ น้องสอง แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องสองครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่องคือเรื่องขนมหวาน
สมาชิกในครอบครัวขอให้โชคดีนะครับ
ขอเชิญน้องสองมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
อยู่ในบ้านเราสนิทกับใครมากที่สุด สนิทกับน้องชายครับ
น้องชายก็คือน้องเต้ย กับยายสุนีล่ะสนิทไหม ครับผม สนิทครับผม
ยายเกิดวันที่เท่าไหร่ ไม่รู้ครับ ปีอะไร ปียิ่งหนักเลยอะหนัก
ยายเกิดวันที่ห้าธันวาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ยายใช่ไหม ใช่ค่ะ วันเกิดยายหรือเปล่า วันเกิดยาย ยายยายยายยังบอกเออใช่ค่ะนะฮะเคยเห็นบัตรประชาชนยาย วันเกิดยายค่ะ
ยายอะไรจะเกิดขึ้นในข้อนี้นะฮะคุณยายคงใจชื้นแต่น้องสองต้องเป็นคนตอบแล้วครับเพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เลขตัวสุดท้ายของบัตรประจำตัวประชาชนยายสุนีคือเลขใด ตัวเลือกที่หนึ่งสอง
ตัวเลือกที่สองสี่ตัวเลือกที่สามหกตัวเลือกที่สี่ แปด
ผมไม่เคยเห็นบัตรประชาชนของยายเลยครับส่วนมากในบ้านก็จะเห็นแต่ของน้องกับของผมเองครับ
พอผมเจอโจทย์ข้อนี้แล้วรู้สึกว่ายากมากเลยครับแต่ผมจะพยายามเดาให้ถูกครับ
ตอบข้อสองสี่ครับ ตัวเลือกที่สองสี่ครับ
เอาละตอบไปแล้วยังไม่หมดหน้าที่สองจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ย่านีครับ แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้ย่านีครับลูกตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่อง
นั่นก็คือเรื่องขนมหวาน เรื่องคอเนอร์แม็กเกรเกอร์และเรื่อง บ้านของเรา ขนมหวานครับ
เรื่องขนมหวานนะครับโชคดีครับขอเชิญคุณย่ามาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ยายสุนี ปกติขายขนมอะไรบ้าง นี่ผมถามหน่อย ขนมถ้วยค่ะ
ทำไมป้าตู่ทำขนมเก่งทำเก่งมาจากใคร จากแม่เขาค่ะ
แม่เขาคือใครอะครับ สุนีสุญญราชค่ะ เต็มไปเลยค่ะ

แต่ที่ยายทำอร่อยที่สุดคือ ขนมถ้วย เด็ก ขนมถ้วย ค่ะ
ใครทำอร่อยกว่ากันยายย่ากับแม่ ทั้งสองครับ
ป้าสองทำอร่อยกว่านะ เอาละเกี่ยวกับขนมหวานนะครับ
พร้อมไหมครับพร้อมค่ะถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
ขนมกล้วยและขนมถ้วยนะครับแล้วก็มีกล่องไว้ให้มีหนังยางมีช้อนไว้ให้นะครับ
สำหรับลูกค้ายายนำขนมกล้วยใส่แบบนี้นะ กล่องหนึ่งสี่สี่ถ้วยใช่ไหมฮะ
นี่ก็คือขนมถ้วยนะครับอันนี้คือตัวอย่างนะคุณผู้ชมนะเป็นแบบนี้นะ ค่ะ
แต่เอางี้ดีกว่าคนเดียวคงจะเหงาอยากได้ผู้ช่วยไหมอยากได้ค่ะ

โจทย์สำหรับเรื่องนี้ก็คือ ตักขนมถ้วยและขนมกล้วยใส่กล่องจำนวนอย่างละแปดกล่อง
ภายในเวลาสามนาที
ยายทำขนมถ้วยกับขนมกล้วย มานี่ห้าสิบกว่าปีแล้ว
แคะทุกวันเจอโจทย์ข้อนี้ไปสบายยายเลยสบายมาก

เชียร์ลูกเดี๋ยวเขาต้อง เร็วครับย่าย่าเร็ว อ่าต้องเร่งมือนะครับเวลามันไปมันเดินเลยนะครับ เอาแล้ว นะฮะ กล่องละสี่ถ้วยนะครับ ประตูใจเย็นครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบครับใจเย็น และอย่าง
ตอนนี้ขนมถ้วยนะฮะได้สองขนมถ้วยได้สองนะฮะ

ทั้งสองฝั่งนะฮะอย่างละครึ่งทางแล้วนะครับตอนนี้เหลืออีกครึ่งทางครับ เหลือ
สามนาทีจะสามารถทำภารกิจนี้ได้สำเร็จหรือไม่นะฮะ
ครอบครัวนะครับ
เจ็ดแล้วครับ
นมกล้วย
เป็นกล่องสุดท้ายแล้วนะครับ

เอาไปเรียงวางไว้เรียบร้อยนะครับ

พรอมพิเนี่ย
ครบแล้วขนมถ้วยครบแล้วยาย
ยายคิดว่าทำได้ไหม

ได้ สามนาทีนะ ถ้าไม่เกินสามนาทีนะครับนั่นหมายถึงภารกิจนี้นะฮะ
ทำได้นะครับเรามาลุ้นกันนะครับคุณผู้ชมครับ
ขอบคุณผู้ช่วยด้วยครับขอบคุณมากครับไปประจำที่
ยายครับ ยังไม่หมดหน้าที่ยายจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

ขอเชิญน้องเต้ยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
น้องเต้ย น้องเต้ยอยากตอบเรื่องไหนลูก

เต้ยอยากตอบเรื่องบ้านของเรา

เห็นแล้วเมื่อกี้เนี่ยลูกนั่งปรึกษากันเลยถ้าเป็นเรื่องของพี่ใช่ไหม

แต่อันนี้เราเลือกไม่ได้จริงนะครับเพราะว่าคนทางบ้านเป็นคนเลือกกันเองนะครับ

พี่ชายหนูนั่งกุมขมับใหญ่เลยลูก
เห็นบอกว่าสองสองเคยฝึกมวยใช่ไหมลูก

แล้วคนที่หนูชอบเลยใช่ไหม

แล้วหนูไม่เคยเห็นพี่เขาแบบนั่งดูมวยดูอะไรอย่างนี้บ้างเลยเหรอ ก็เคยครับ ตอนดูเนี่ยต้องมีเสียงคน
ถูกป่ะเคยได้ยินเขาภาคบอกประวัติบ้างหรือเปล่าลูก

เพราะฉะนั้นเต้ยศึกหนักอยู่ที่เราแล้วลูก

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
คอเนอร์แม็กเกรเกอร์เป็นคนชาติใด
ตัวเลือกที่หนึ่งอเมริกา
ตัวเลือกที่สองอังกฤษ
ตัวเลือกที่สามสก๊อตแลนด์
ตัวเลือกที่สี่ไอแลนด์
พอย่าเรียกโจทย์ข้อนี้แล้วมันรู้สึก ตกใจครับ
แต่ผมศึกษาเกี่ยวกับรูปร่างหน้าตาของคนต่างประเทศครับ

ก็เลยคิดว่าผมตอบถูกแน่นอนครับ

ตัวเลือกที่สามสก๊อตแลนด์ครับ
เพราะฉะนั้นคงต้องลุ้นกันแล้วล่ะครับคุณผู้ชม
ว่าครอบครัวของป้าตู่จากจังหวัดพิจิตรนะครับ
เขาจะพิธีโจทย์แล้วสามารถคว้าเงินหนึ่งล้านบาทกลับบ้านได้หรือไม่

คุณผู้ชมครับวินาทีที่สำคัญมาถึงแล้วนะครับ
วินาทีต่อไปนี้นะครับจะตัดสินอนาคตครอบครัวป้าตู่จากจังหวัดพิจิตรว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่

ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท

ทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับเรายังมีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเราจากการตอบถูกในแต่ละข้อ
จะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
ซึ่งภายในตู้โบนัสจะประกอบไปด้วยเงิน หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งตู้ ห้าพัน บาท สองตู้ และข้าวสาร หนึ่งร้อย กิโลกรัมอีก หนึ่งตู้
ขอให้โชคดีนะครับพร้อมที่จะฟังเฉลยนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่องจังหวัดพิจิตร
ฐานะครอบครัวจะว่าแย่ไหมมันมันก็แย่นะ

เกิดมาจนแล้วอยากมีปัญญาให้มากกว่านี้
ให้เขาได้เรียนสูงไม่ต้องมาลำบากเหมือนเรา

อำเภอในจังหวัดพิจิตรที่มีพื้นที่เล็กที่สุดคืออำเภอใด
ขอตอบข้อที่หนึ่งอำเภอสากเหล็กค่ะ

ถูกครับ
อำเภอสากเหล็กเนี่ยมีพื้นที่เล็กที่สุดนะครับโดยมีพื้นที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกจุดสี่ตารางกิโลเมตรนะครับ

ครอบครัวของป้าตู่จากจังหวัดพิจิตรนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตตอนนี้อยู่ที่ห้าพันบาท
กุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก

รู้สึกดีใจครับที่เรา

และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ

ถูก
นะครับ
เกอร์นะครับเป็นคนไอแลนด์ครับพลาดไปหนึ่งข้อ
มาล้างน้ำซาวซาวแล้วก็แช่แล้วก็ต้มน้ำร้อนเดือดมันจะเป็นโจ๊กเลยนะกินด้วยกัน
ทุกคน และโจทย์สำหรับข้อนี้ก็คือ ตักขนมถ้วยและขนมกล้วยใส่กล่องจำนวนอย่างละแปดกล่องภายในเวลาสามนาทีนะครับลุ้นกันครับว่าทำได้หรือไม่

นาทีใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะครับ
นาทีห้าสิบสามวินาที

และกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็น
สองดอก
เหลืออีกหนึ่งข้อสุดท้ายนะครับ

สมาชิกในครอบครัวครับ
ผมอยากโตไวครับที่จะเรียนจบ
แล้วก็จะมีเงินมีงานทำ
จะได้มีเงินส่วนนี้เอามาช่วยเหลือครอบครัว

และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
เลขตัวสุดท้ายของบัตรประจำตัวประชาชนยายสุนีคือเลขใด

ผิดนะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เพราะว่าเลขตัวสุดท้ายของบัตรประจำตัวประชาชนของคุณยายสุนีนะครับ
หมื่นบาทและกุญแจต่อชีวิตสองดอก
ตอนนี้ครอบครัวนะฮะได้สิทธิ์เลือกกุญแจ
เพื่อไปถ่ายตู้โบนัสจำนวนสองตู้ด้วยกัน
ตอนนี้สองคนต้องเลือกกุญแจครับ

กุญแจต่อชีวิตสองดอกได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
แต่ละดอกนั้นมีเวลาไขทั้งสิ้นดอกละยี่สิบวินาที

เฮ้ยทีละคนเฮ้ย

ลูก เร็วเร็วเร็ว

นี่

มาลุ้นโบนัสหลังตู้กันก่อนนะครับผมจะเลือกเปิดจากตู้หมายเลขสามก่อนนะฮะว่าจะได้ทุนไปต่อชีวิต เท่าไร
เท่าไร เดี๋ยวเรามาดูโบนัสหลัง

โบนัสหลังตู้หมายเลขหนึ่งนั่นก็คือ
นะครับส่วนโบนัสหลังตู้หมายเลขสี่นั่นก็คือ ข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมนะครับครอบครัวป้าตู่จาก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
สิ่งดีเข้ามานะครับและขอให้คุณพระคุ้มครอง

คุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าจะเหนื่อยจนสายตัวแทบขาด
แต่ถ้าไม่หยุดหายใจป้าตู่ก็จะขอสู้สุดลมหายใจที่ยังมี
คุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้นพบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อเพื่อจะพิชิตเงินสูงสุด
ล้านบาทได้ในเกมต่อชีวิตวันนี้หมดเวลาลงแล้วผมชายามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ ไปขายของนะ
พอไปถึงตรงนั้นรถมันออกมาตัดหน้าชนเปรี้ยง
กระดูกโผล่ออกมานะผ่าใส่ใส่เหล็ก
ตาเขาก็พิการยายเป็นมือให้เขา
แต่ว่าเขาเป็นขาให้เราต่างคนต่างพึ่งกันก็เลยไม่ท้อ
นำข้าวโพดต้มใส่ถุงภายในเวลาสามนาที
จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร